ลานจอดรถปรากฏว่าจู่ๆรถหลายคันครับ

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันดับไฟแบบนี้ฮะ

ฉีดพ่นเพราะว่าไฟมันแรงมากนะฮะ
ไหม้ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็มีเหมือนกันค่ะ
นับเบื้องต้นเสียหายเป็นสิบคันครับ

จู่ไฟไหม้เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งเผาครับ

อยู่บริเวณใต้สะพานตลาดพลูเป็นลานจอดรถ
ค่ะ นี่นะฮะถนนเทิดไทยในเขตธนบุรีกรุงเทพครับ

เมาเสร็จแล้วไม่รู้นึกอีท่าไหนครับ
จู่จุดไฟเผารถแล้วก็ทุบทำลายรถอีกหลายคัน

รถยนต์ถูกทุบกระจกหน้ากระจกหลัง
ได้รับความเสียหายเจ็ดคัน
มอเตอร์ไซค์ถูกไฟเผาไหม้วอดเป็นซากครับ

นี่คันนี้ด้านหลังนี่โหวเลยครับ

นี่นะฮะ คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเชื่อไหม
คือแทบไม่เหลือซากจำไม่ได้เลยนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการควบคุมเพลิง
คนก่อเหตุคือในกอล์ฟครับอายุสามสิบสองปี
ก็เป็นคนที่อาศัยแล้วก็คอยดูแลลานจอดรถ
เอากับเขาสิครับเป็นคนดูแลลานจอดรถแท้ๆ
แต่มาทุบทำลายรถที่จอดอยู่ในลานนั้น
เขาเมาแล้วเขาคลั่งก็พาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ก่อนเกิดเหตุเห็นว่าในกอล์ฟเนี่ยนะฮะ
ทะเลาะกับพี่เรื่องเงินเงินทองทองทะเลาะกันแรงมาก
ที่ผ่านมาคนก่อเหตุมักจะมีอารมณ์รุนแรง
แต่ก็ไม่เคยทำลายข้าวของนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะเขาก็ตกใจกันอยู่
เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำอย่างละเอียดว่าเพราะอะไร
ดูซากรถดูครับคุณผู้ชม คุณ
แทบไม่เหลือสภาพเดิมเลยเนี่ยฮะ
ครั้งนี้ทะเลาะกันหนักและบวกกับดื่มเหล้าด้วย
ก็เลยนี่แหละครับคลั่งแล้วก็ไม่รู้จะลงที่ไหน
ก็เลยลงกับรถของคนที่เขาเอามาจอดตรงจุดนี้
อยู่ที่โรงพักตลาดพลู
จนถึงตอนนี้พยายามจะสอบปากคำ

ก็ยังคงให้การไม่ได้นัก
พี่ชายของผู้ก่อเหตุตอนนี้ประสานกับเจ้าของรถทุกคันแล้วนะครับ
พร้อมที่จะช่วยเหลือชดใช้ซ่อมแซมรับผิดชอบ
ผิดก็ต้องรับผิดครับเดี๋ยวตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
พอส่างเมาปุ๊บตาจะโตทันทีเลย

เราจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่าเนาะ